แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เอาล่ะค่ะเปิดต้นสัปดาห์มาแบบนี้เนี่ยนะคะ

ต้องให้คุณผู้ชมได้มาเช็คกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยค่ะ
ต้องค่ะหลังจากที่เราอัปเดตดวงประจำสัปดาห์ไปแล้วนะคะ
เราก็จะเข้าประเด็นโหราแซ่บ

คุณเพื่อนคะเคยได้ยินไหมคะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข

เพราะประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้นะคะ
ก็คือหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหน มีเกณฑ์ยิ่งแก่ยิ่งฮอต

เธอเคยได้ยินไหม ว่าบางคนเนี่ยนะเธอเหมือนขิง

ร้องแลนเผ็ดกระดังงาลนไฟ
ใช่ อยากให้เป็นปีเถาะเหลือเกินนะเธอ

นักอื่นเขาดูอยู่เขาก็ตามปริบว่าจะเป็นฉันหรือเปล่านะ

ไม่เป็นไรรอก่อนเราจะไปฟังประเด็นนี้กันค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยนะคะจะพาไปกระโดด

กระโดดดึงคุณผู้ชมค่ะในช่วงหุ่นเสียเปรี้ยเวอร์

ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตดวงกันก่อนดีกว่าค่ะ

พี่หมอโจ้ค่ะพี่หมอโจ้คิดว่า

เป็นฮอตดอกอยู่ตรงกลางเลยค่ะ นี่แหละนี่
นี่เดี๋ยวก่อนค่ะปุ๋ยพักเรื่องฮอตนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตดวงประจำสัปดาห์กันดีกว่าเนาะ
ตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้เนี่ยนะคะ
แต่ละนักศัตริย์เป็นยังไงกันบ้างเริ่มที่ปีชวดกันเลยดีกว่าค่ะ
กลับไปที่ปีชวดเลยนะครับก็ของคนที่เกิดปีชวดนะครับ
ก็ในตามหลักของภาษาจีนเนี่ยวันนี้วันที่สี่เนี่ยนะฮะ
ก็ในตามหลักภาษาจีนถือว่าเข้าสู่เดือนที่สมพงษ์กับคนที่เกิดปีชวดแล้ว
ก็จากจากนี้ไปตั้งแต่อาทิตย์นี้ไปเนี่ยก็พูดง่ายว่าจะมีเรื่องดีมีเรื่องสบายใจเข้ามาแล้วนะครับ
จากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยปลอดโปร่งแล้วก็ติดขัดไม่ค่อยได้ดั่งใจ
เอาแล้ววันที่สี่เริ่มต้น วันนี้เลย
ก็คือวันนี้เลยไปปั๊บอาทิตย์นี้ไปเนี่ยดีด
ทั้งอาทิตย์เลย เราจะเริ่มรู้สึกได้เลยใช่ไหมคะสำหรับคนปีชวด

อืมดีงามค่ะไปต่อกันที่ปีฉลูเลยค่ะ
คนที่เกิดปีฉลูนะครับก็จะเป็นช่วงที่จะเริ่มมีความหนักอกหนักใจสักนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็ขอให้ใช้ในวันดีเนี่ยก็ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับ
ก็ขอให้ใช้วันที่ห้า แล้วก็วันที่เก้าเมษายน
นะครับแล้วก็วันที่อาจจะต้องเจอปัญหาแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยโอกาสพลาดมีโอกาสพลาดมีสูงนะครับ
ก็จะตรงกับวันที่สี่วันที่หกวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่สิบเมษาสี่วันเลย
ครับ ครับคนที่เกิดปีขาลนะครับ มาต่อกันที่ปีขาลเลยค่ะ
สัปดาห์นี้ของชาวปีขาเนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะครับ
ก็ขอให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับจะมีเรื่องของการเสียทรัพย์จากเรื่องไม่เป็นเรื่อง
นะครับแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะคุณผู้ชาย
คือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษใช่ไหมคะพี่หมอโจ้
ก็อย่างของคุณผู้ชายเนี่ยก็อาจจะหนัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ของคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะหนักแค่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์
อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นผู้ชายก็ระมัดระวังมากกว่าผู้หญิงหน่อยนึง
ต่อไป ปีเถาะนะครับก็ในสัปดาห์นี้ของคุณผู้ชายปีเถาะนะครับ ปีเถาะ
ใช่เพราะว่าโดยภาพรวมการที่เข้าสู่เดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่เข้าเคราะห์ของคุณผู้ชายทุก
คน แต่จะมากหรือน้อยนั้นเนี่ย
ก็ต้องดูอีกว่ามันเป็นเดือนที่เกื้อหนุนกันไหม
เดือนที่ชงกันไหมอีกอ่าถ้าสมมุติว่าเดือนสามไม่ดี
ผู้ชายทุกคนไปเจอเดือนชงอีกก็หนัก หนักกว่า รอบอื่นนะฮะ แล้วก็ อืมหนักเข้าไปอีกค่ะ
สาวล่ะคะ สาวในเดือนนี้ของปีเถาะนี้
ถือว่าค่อนข้างไม่มีอะไรรุนแรง สบายๆเรื่อย กลาง
กลางเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายจะหนักกว่านิดนึงนะครับ ต่อ ค่ะ โอเคค่ะ
ไปคนที่เกิดปีมโรงนะครับในสัปดาห์นี้ของชาวปีมโรงนะครับ
ก็จะมีภาระหน้าที่ใหม่ๆนะครับให้ได้รับผิดชอบแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ
กิจการเรื่องของยอดขายเนี่ยเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น อืม
หลังจากที่ซบเซามานานแล้วก็หลังจากที่อาจจะประสานงานเรื่องของ
ธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จจากจากนี้ไปเนี่ย
อาทิตย์นี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จมีความคืบหน้ามากขึ้น
ก็ขอให้ลุย อ่าลุยเลยนะครับ ลุยเลย ก็เป็นโอกาสที่ดีเนอะ
จังหวะที่ดี มะเสงค่ะ ใช่ คนที่เกิดปีมะเสงนะครับ ใช่แล้วค่ะ
ในรอบสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีความเรื่อยสบายนะครับ
ไม่มีอะไรที่โดดเด่นชัดเจนพูดง่ายว่าโดยภาพรวมของดวงคนที่เกิดปีมะเสง
สัปดาห์นี้เนี่ยนิ่ง ก็ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรที่แบบวุ่นวายหรืออะไร
หวา ไม่หวือหวาไปนะครับพูดง่ายๆว่าก็สบายๆเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับคนที่เกิดปีมะเมียนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับ มะเมียต่อเลยค่ะ
ภาพรวมเนี่ยก็จะมีความสบายอกสบายใจเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าจะทำเรื่องสำคัญเนี่ยก็ขอให้ไปทำในวันที่หกวันที่เจ็ด
แล้วก็วันที่สิบเมษา นะครับ แล้วก็วันที่ควรระวังนะครับ หก เจ็ดแล้วก็สิบเมษา
สัปดาห์นี้ของคนเกิดปีมะเมียคือวันที่ห้าแล้วก็วันที่เก้าเมษา อืม
เป็นวันที่อาจจะต้องเรื่องของผมเกรงว่า
สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องสุขภาพเป็นหลัก
อาจจะเป็นเรื่องการเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าอาจจะออกกำลังกายแล้วอะไรอย่างนี้
ก็คืออาจจะ อุบัติเหตุเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ในสัปดาห์นี้โดยภาพรวมเรื่องสุขภาพเนี่ยผมห่วงเกี่ยวกับขานะครับ
คนที่เกิดปีมะเมีย มาถึงปีมะแม่ ปีมะแม่ค่ะ
คนที่เกิดปีมาแมนนะครับในรอบสัปดาห์นี้เนี่ย
ก็ขอให้ระวังศึกรอบด้านที่กำลังจะเข้ามาเข้ามาด้วยในในสัปดาห์นี้นะครับ
ใช้คำว่าศึกรอบด้าน ศึกรอบด้านเลยเพราะว่าเขาเขาจะเจอทั้งเรื่องการงาน
การเงินความรักแล้วก็สุขภาพมาทีเดียวเลยในสัปดาห์นี้ นะครับ โอ้โห
โอ้ก็หนักนะ หนักอยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่าผ่านไปไม่ได้ ต้องระมัดระวังผ่านได้ครับผ่านได้
คือในสัปดาห์นี้อาจจะประมาณสักส่งผลแปดสิบ สัปดาห์ต่อไปอาจจะเหลือสักหกสิบ
สัปดาห์ต่อไปอาจจะเหลือสักสี่สิบ เขาเรียกว่าค่อยทอนลงมาค่อยดีขึ้น
เพราะนี่มันเข้าสู่ต้นเดือนปั๊บความแรงมันยังมีอยู่

ก็เอาเป็นว่าเรียบร้อยไปแล้วนะคะกับแปดนักสัตว์เนาะ

ต้องนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันช่วงหน้าค่ะ